จับคนร้ายได้แล้วค่ะที่บึงการค่ะคดีฆาตกรรมเจ๊แดงฆ่าปาดคอที่คอเกือบขาดนะคะ
ที่บ้านเจ๊แดงเปิดเป็นร้านขายของชำคือวันนี้ครบสิบวันแล้วนะคะ
จับคนร้ายได้แล้วแต่ก็แหมมันก็เกิดคำถามว่าตัวจริงใช่ไหม
ใช่คนนี้ใช่ไหมเพราะว่าคดีเจ๊แดงที่เราตามกันมา
โอ้โหเปลี่ยนตัวผู้ต้องสงสัยแบบหลายคนมาก เขาสอบปากคำไปยี่สิบห้าปาก
ใช่มิ้นทั้งที่หลักฐานมันมีหลายอย่างนะไหนจะรอยเท้าเปื้อนเลือด
สอบปากคำคนที่น่าสงสัยตั้งยี่สิบห้าปากกว่าจะได้ตัว

นี่ค่ะนายศรีน้ำค่ะ

นายศรีน้ำขอใช้ว่าเป็นผู้ต้องสงสัยก่อนก็แล้วกัน

แต่วันนี้ตำรวจบอกว่ามันชัดแล้ว
นายศรีน้ำนี่แหละที่เป็นผู้ก่อเหตุเพราะเขารับสารภาพแล้วด้วย
เขาบอกว่าสาเหตุคือตั้งใจจะไปชิงทรัพย์
จะเอาเงินไปจัดวันเกิดให้ตัวเองกับลูก

รักลูกมากจะหาเงินไปจัดงานวันเกิดให้ลูก
ฆ่าคนตายเพื่อเอาเงินไปจัดงานวันเกิดเนี่ยนะ
เขาอ้างแบบนี้ค่ะมิ้นเขาบอกว่าไม่ได้ตั้งใจจะฆ่า
นำตัวมาที่ตำรวจภูทรจังหวัดบึงกาฬนะคะ
คือก่อนหน้านี้ชุดสืบสวนพยายามควานหาตัวคนที่ลงมือฆ่าเจ๊แดงมาตลอด
เหตุการณ์ที่พบศพเจ๊แดงก็คือเช้ามืดสามกรกฎาคมใช่ไหมคะ
จนถึงวันนี้เพิ่งได้ตัวคนร้ายตัวจริง
เอาผู้ต้องสงสัยมาคุยมาสอบปากคำตั้งยี่สิบห้าปาก
แต่ก็ไม่ตรงอะไรกับใครเลยไม่สามารถดำเนินคดีกับใครได้เลย
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสี่ก็มาสอบปากคำนายศรีน้ำด้วยตัวเองนะคะ

ก็คือตอนที่สอบปากคำในศรีน้ำอะค่ะ
ตำรวจให้แม่และยายของนายศรีน้ำมาฟังด้วย
นายศรีน้ำรับสารภาพว่าทำเองจริง
ลงมือคนเดียว ที่ลงมือเพราะเจ๊แดงเห็นหน้า
เจ๊แดงจำหน้าได้เลยต้องฆ่าทิ้ง

ถ้ามาไปลักมันเอาเงินแล้วก็บ่แล้วก็รู้ ไม่ได้จำเคยได้เนาะ จำได้แค่ติดคุกเอาถูกว่ามันรักทรัพย์ติดคุกก็ให้พวกเป็นหยังจึงไปขาเพิ่นคือวางแผนไว้บ่สม บัว ครับผู้เดียว เฮ็ดผู้เดียวบ่ ความคิดจังได๋คือเป็นจังซั่น บ่ได้สมรู้ร่วมคิดกับไผบ่
พอนายศรีน้ำรับสารภาพแล้วเนี่ยนะคะ

ขอโทษแม่และยาย ก็ร้องไห้คุณผู้ชมดูนี่นะคะ
นี่คือแม่และยายของนายศรีน้ำเองนะมาฟังด้วยค่ะแล้วก็ขอโทษอ้างว่าไม่ได้ตั้งใจจะฆ่า
แล้วก็ร้องไห้กันอย่างที่เห็น นี่ค่ะ คือแม่บอกว่าจริงแล้วแม่
ก็ตั้งใจว่าเดือนหน้าจะลงทุนปลูกยางพาราให้กับสีน้ำ จะได้มีเงินมีงาน มีรายได้
แม่ก็ไม่คิด ว่าลูกจะมาก่อเหตุแบบนี้ ค่ะ ยายก็ช็อกก็ไม่คิดว่าหลานจะมาก่อเหตุแบบนี้
นี่ค่ะ ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสี่ก็เลยบอกว่าที่จับได้เพราะอะไรรู้ไหมคะ ค่ะ
ภาพจากกล้องวงจรปิดคุณผู้ชมนี่ตำรวจแถลงแล้วเปิดภาพให้ดูเลย ค่ะ
จับภาพคนร้ายช่วงวันที่สามกรกฎาคมตีสองยี่สิบเก้านาทีเป็นภาพผู้ชายรูปร่างท้วมๆเดินออกจากซอย
กล้องอีกมุมหนึ่งตีหนึ่งห้าสิบหกนาทีแต่เวลาจริงที่ไปตรวจสอบเนี่ยมันประมาณตีสองครึ่ง
คือเวลาในภาพจากกล้องวงจรปิดกับเวลาจริงมันไม่ตรงกัน เดินฝ่าสายฝนไปตามถนน นี่ค่ะ
แต่ภาพนี้คุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมคะที่เราเล่าข่าวไปภาพนี้ตอนแรกสงสัยในต่าย
เป็นผู้ชายรูปร่างท้วมเหมือนกันและในตายเองก็ดันรับว่า
ภาพนี้คือผมเองแต่ผมไม่ได้ฆ่าเจ๊แดงนะผมไปหาแฟนที่อยู่แถวๆนั้น เอ้าค่ะ
สุดท้ายแล้วภาพนี้ตำรวจบอกว่ามันไม่ใช่ในตายหรอกมันคือนายศรีน้ำ
นายศรีน้ำก็ตัวทุ่มตัวใหญ่ใหญ่เหมือนกันนะคะคือที่มันไม่ใช่ในตายเพราะอะไร
รูปร่างอะอาจจะคล้ายแต่ภาพในกล้องวงจรปิดผู้ชายคนนี้ เดินเหมือนกึ่งเดินกึ่งวิ่งที่เราเล่าไปอะค่ะ
เขาเดินแบบนี้ก็เพราะว่าขากระเพลก ขาเจ็บค่ะนี่ค่ะเห็นไหมคะนี่
เขาขาเจ็บ ก็เลยไม่ใช่ในตายละนี่คือในสีน้ำแน่ๆแล้วในสีน้ำเนี่ยตอนแรกก็ให้การแบบมีพิรุธนะคะ
แล้วก็มีร่องรอยขีดขวนตามร่างกายด้วยสอบปากคำอยู่หลายรอบนะคะในศรีน้ำคนนี้
ว่าฆ่าเจ๊แดงเองแหละอืมแล้วนี่ค่ะ
มันมีต้นเรื่องที่ลึกลงไปอีกก็คือ ยาเสพติดอีกแล้วคุณผู้ชม
นั่นไงคะก่อนก่อเหตุเสพยาบ้าไปสองเมตร
นี่ไงมิ้นเสพยาบ้าเสร็จไปบ้านเจ๊แดง
ทำครัวไปด้วยค่ะงัดหน้าต่างห้องชั้นล่าง
แล้วปีนเข้าไปเขาบอกว่าตั้งใจจะแค่ขโมยเงินค่ะ
ตอนแรกคิดว่าเจ๊แดงน่าจะนอนอยู่ชั้นสองแต่ปรากฏว่าเจ๊แดงนอนอยู่โซฟาชั้นล่าง
แล้วเจ๊แดงตื่นมาเห็นพอดีเจ๊แดงพูดเลยว่าสีน้ำบอ
คือใช่สีน้ำหรือเปล่าเจ๊แดงจำได้ สีน้ำบอกผมตกใจ ค่ะ
เลยสู้กับเจ๊แดงเอาผ้าคลุมหัวเจ๊แดงก็ล้มลงไปนะคะ
ตัวเองก็ล้มลงไปด้วยคือล้มไปด้วยกัน ค่ะ
คล่อมเจ๊แดงเอามีดแทงคอเจ๊แดงจนเจ๊แดงนิ่งไป จากนั้นขึ้นไปบนชั้นสอง
รื้อค้นทรัพย์สินแต่ไม่ได้อะไรค่ะลงมาที่ชั้นล่างอีกรอบหนึ่ง
หยิบกระเป๋าคาดเอวของเจ๊แดงไปอ้างว่าที่ก่อเหตุต้องการแค่ขโมยเงินอย่างเดียว
จะเอาเงินที่ได้ไปจัดงานวันเกิดให้กับตัวเองและลูกชายวัยเก้าขวบที่กรุงเทพ
คือสีน้ำเนี่ยเกิดยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมลูกชายเกิดวันที่ยี่สิบเก้ากรกฎาคม
คือไม่ใช่วันเดียวกันหรอกแต่ว่าใกล้กันตั้งใจว่าจะจัดงานวันเกิดวันเดียวกัน
ค่ะ อืม เขาอ้างแบบนี้ค่ะ จะขโมยเงินไปจัดวันเกิดอะมิ้น
คือแล้วได้จัดไหมล่ะคะวันเกิดน่ะ เนี่ยสุดท้ายก็ถูกจับดำเนินคดีเข้าคุกเนี่ยค่ะ
อืม หลังก่อเหตุศรีน้ำบอกว่าวิ่งกลับบ้าน ทรัพย์สินที่ได้ก็เก็บไว้แค่เงินสด
มีดที่ใช้ก่อเหตุกระเป๋าคาดเอวของเจ๊แดงมือถือของเจ๊แดง
คุณตาของศรีน้ำมาเห็นนึกว่าเป็นขยะเลยเอาไปวางหน้าบ้าน
เทศบาลมาเก็บขยะเลยเก็บเอาไปทิ้งที่บ่อขยะนี่
เป็นทอดไปแบบนี้นะคะ ตำรวจก็เลยต้องไปหาหลักฐานถุงดำที่ถูกทิ้งอะค่ะ ค่ะ
คุณผู้ชมค่ะตำรวจแทบรื้อกองขยะทั้งหมดเลยอะ
แต่จนถึงตอนนี้ยังไม่เจอถุงดำที่ว่าเนี่ยเนี่ย
กองขยะเห็นไหมคะรื้อทุกถุงรื้อขยะ
แต่ยังไม่เจอนะคะก็มันผ่านมาหลายวันแล้วด้วยอะค่ะ ค่ะ
เงินสดที่ได้มา ศรีน้ำบอกว่าฝังดินเอาไว้ที่บ้าน
ตำรวจก็ไปค้นนะคะนี่ค่ะเจอเงินสด
หนึ่งหมื่นสามพันกับอีกยี่สิบบาท มีร่องรอยคราบเลือดอยู่บนธนบัตรด้วยค่ะ
นำไปตรวจสอบเลือดเจ๊แดงค่ะ เลือดเจ๊แดงเปื้อนธนบัตรอยู่ค่ะ
นี่คือหลักฐานสำคัญเลยนะคะคุณผู้ชม ยืนยันว่าไม่ได้จับแพ้ตำรวจบอกแบบนี้
ยืนยันว่านี่คือตัวจริงที่ก่อเหตุฆ่าเจ๊แดงจริงๆ ทีนี้มันมีคำถามเรื่องของแหวนทอง
คือตำรวจไปขอเปิดโรงศพเจ๊แดงใช่ไหมคะเพื่อขอเก็บหลักฐานรอบสอง
ตำรวจชุดสืบแจ้งแค่ว่าไอ้ประเด็นนี้มันไม่ได้เกี่ยวกับผู้ต้องหา
เพราะไม่เจอของกลางที่ตัวผู้ต้องหาค่ะแหวนอาจจะหลุดจากนิ้วมือของเจ๊แดง
ช่วงต่อสู้กันกับผู้ต้องหาพอมาตรวจสอบรอบสอง
ก็เลยไปเจอตรงข้างโซฟาที่เกิดเหตุตรงนี้ ค่ะ
ตอนแรกสงสัยไงว่าเอ๊ะแหวนหาย ชิงทรัพย์หรือเปล่า
ใครแอบเข้าไปในบ้านหลังจากเป็นข่าวแล้วไปวางเอาไว้
ซ่อนเอาไว้หรือเปล่าเพราะทำไมวันแรกตอนแรกตำรวจไม่เจอ
ค่ะตำรวจบอกมันไม่น่าจะใช่หรอกมันอาจจะหลุดล่วงไปตอนเขาต่อสู้กัน
แบบเพิ่งมาเห็นหรือเปล่าตำรวจแจ้งข้อหาสีน้ำคือ
ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาเพื่อปกปิดความผิดของตนเองนะคะ ชิงทรัพย์ใน
หาสถานเวลากลางคืนโดยมีอาวุธเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
พามีดไปในเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะ ข้อหาเสพยาเสพติดด้วยค่ะ
คุณผู้ชมคะจากคดีเหล่านี้ นายศรีน้ำอาจจะต้องโทษสูงสุด
คือมันถึงขั้นประหารชีวิตเลยนะคะ แต่ไม่รู้ว่าสุดท้ายปลายทางแล้ว ค่ะ
เรื่องทางคดีมันจะเป็นยังไงอะแต่ข้อหาที่มิวเล่าไปเนี่ยค่ะ
คุณผู้ชมโทษสูงสุดมันคือประหารชีวิต คุณผู้ชมพอแม่กับยายรู้ว่า ค่ะ
คดีแต่ละคดีที่ศรีน้ำโดนว่าโทษมันถึงขั้นประหารชีวิตเนี่ย แทบเป็นลม
ก็ใครจะไปคิดนะคะว่ามันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
ถ้าคุณผู้ชมจำได้ค่ะคือผู้ต้องสงสัยคนแรกเลย
ที่คนพุ่งเป้าไปก็คือน้อยหนา
หนาที่เป็นสาวธอมคนสนิทของเจ๊แดงอะนะคะ
ที่ตอนแรกเขาบอกว่าเห็นรอยเท้าเปื้อนเลือดมันเป็นลักษณะเล็กเหมือนไม่ใช่รอยเท้าผู้ชาย
แล้วตอนแรกก็มีข่าวว่าน้อยหนาให้การรับสารภาพกับตำรวจว่า
เป็นคนทำยื้อแย่งมีดกันแล้วเกิดเหตุแล้วตอนหลังก็มากลับคำให้การเนี่ยนะคะ
หลังจากที่ตำรวจแถลงบอกว่าจับตัวคนร้ายตัวจริงซึ่งก็คือสีน้ำได้แล้วเนี่ย
คุณกั้งพัชรวรินลงพื้นที่ไปบ้านโป่งไฮไปหาน้อยหนาเลยนะคะ
น้อยหน่ายยอมเปิดใจคุยกับคุณกั้งนะบอกว่าตอนนี้ก็สบายใจขึ้น
ยอมรับเลยว่าไม่เคยรู้จักสีน้ำมาก่อนอาจจะเป็นเพราะว่าสีน้ำเพิ่งจะมาอยู่ที่นี่ได้ไม่กี่ปี
เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเขาอยู่ที่กรุงเทพแล้วก็ถูกจับอยู่ในคุกหลายปีค่ะ
หนูก็ตกใจเหมือนกันหนูก็ไม่คิดว่าจะเป็นพี่แกว่าหนูกับพี่แกก็ไม่เคยรู้จักกันมาก่อน
หนูก็ยังงงอยู่ว่าเอ้าแล้วทำไมอยู่ดีเป็นพี่แก
หนูก็ติดตามข่าวอยู่ตลอดเหมือนกันค่ะช่วงที่ถูกปล่อยมาก็ไม่ได้ไปไหน

ก็เห็นข่าวออกมาแล้วว่าเป็นแกแกยอมรับสารภาพหนูก็ดีใจอยู่ค่ะ
หนูก็แค่อยากรู้ว่าทำไมแกต้องทำถึงขนาดนี้
คุณกั้งก็ถามนะว่าเอาน้อยหนาแล้วตอนนั้นทำไมน้อยหนาถึงสารภาพกับตำรวจล่ะ
ใช่น้อยหนาบอกเออทำเองแล้วบอกด้วยว่าเอามีดไปทิ้งตรงนั้นตรงนี้
ใช่ถึงขั้นบอกว่ายื้อแย่งมีดนู่นนี่นั่นโน่น
น้อยหนาบอกแบบนี้ค่ะว่าเอาจริงๆนะตอนที่คุยกับตำรวจตอนถูกถูกสอบปากคำเนี่ย
ไม่ได้ยอมรับเลยนะว่าเป็นคนลงมือทำ
คือตอนนั้นตำรวจบอกเธอบอกว่าให้น้อยหนาลองมโนภาพดูซิ
คิดว่าภัยใกล้ตัวมันจะคืออะไรลองจำลองภาพดูซิว่าถ้าเกิดเหตุการณ์ขึ้นเนี่ย
มันน่าจะเป็นเหตุการณ์แบบไหนเธอก็ให้การไปตามที่ตำรวจบอกให้เธอจินตนาการ
พอเล่าไปเสร็จกลายเป็นว่าวันรุ่งขึ้นอ้าวน้อยหนารับสารภาพเป็นคนฆ่าเจ๊แดง
เธอบอกเธอยืนยันตรงนี้เลยนะว่าไม่ได้เป็นคนสารภาพว่าทำ
แล้วก็ยืนยันด้วยว่าไม่ได้พูดเลยเธอก็เลยกลับไปบอกตำรวจใหม่ว่า
คุณตำรวจไม่ได้พูดแบบนั้นเลยนะคะแล้วก็เลยกลายเป็นว่า
ตำรวจออกมาบอกว่าน้อยหนากลับคำให้การว่าไม่ได้ฆ่าแล้ว
เธอบอกเธอรักเจ๊แดงเหมือนแม่เธอจะทำแบบนั้นได้ยังไง
วันนั้นไปหาเจ๊แดงจริงแต่ก็แค่ไปนั่งดื่มแล้วก็กลับบ้าน
ส่วนประเด็นเรื่องแหวนที่พี่มิ้วบอกเมื่อกี้ว่าคนก็สงสัยกันว่า
ก็วันแรกไม่เจอแหวนวันที่สองมันโผล่มา
น้อยหนาแอบเอาไปวางไปอะไรยังไงหรือเปล่า
น้อยหน้าบอกเอาจริงนะไม่รู้เรื่องเลยไม่มีส่วนเกี่ยวข้องด้วยเขาบอกตรงนี้
เท่าที่รู้คือเจ๊แดงจะใส่แหวนนิ้วนางทั้งสองข้างข้างละวง
ซึ่งวงที่หลุดหายเนี่ยเป็นแหวนที่ใส่นิ้วนางข้างขวา
ยังไงก็ตามน้อยนาบอกเดี๋ยวพรุ่งนี้น้อยหนากับคุณยายจะไปทำบุญ

เหตุการณ์ครั้งนี้น้อยหนามองว่าอาจจะเป็นคราวเคราะห์ช่วงเบญจเพสก็ได้
เรียกขวัญแล้วหลังจากที่นอนไม่หลับ
เครียดกังวลเรื่องคดีเจ๊แดงอยู่หลายวันค่ะ
คือถึงแม้ว่าตำรวจจะยืนยันว่าไม่ได้เป็นการจับแพ้
นายศรีน้ำนี่แหละเป็นคนก่อเหตุหลักฐานมันชัด

ตำรวจก็แถลงปิดคดีไปแล้วแต่คุณผู้ชมค่ะ
ชาวบ้านในหมู่บ้านเขายังสงสัยในหลายประเด็น
สงสัยอยู่หลายประเด็นเหมือนกันเดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูนะคะ

ก่อนหน้านี้มีการเปิดเผยภาพจากกล้องวงจรปิด
ทางผ่านไปบ้านในศรีน้ำ
ช่วงตีหนึ่งกล้องตีรังกากลับหัว
มีการตั้งข้อสังเกตว่าคนร้ายไปกลับกล้องวงจรปิดหรือเปล่า
ทีมข่าวตรวจสอบกล้องวงจรปิดที่บ้านหลังนั้นนะคะ
ก็เป็นทางผ่านไปบ้านของนายศรีน้ำผู้ต้องหา
เป็นจุดเดียวกับคลิปที่รถขยะเทศบาลผ่านไปเก็บขยะที่บ้านของนายศรีน้ำ
เราก็ถาม ถามเจ้าของบ้าน

แต่เขาก็ชี้แจงบอกว่าคือคืนวันเกิดเหตุฝนมันตกตกหนักเลยแหละ
ไฟกระชากไอ้ที่กล้องวงจรปิดภาพมันกลับหัวเนี่ย

กล้องมันเลยหมุนตีกลับในลักษณะตีรังกาหรือเปล่า

ยืนยันว่าติดตั้งกล้องแน่นหนา

แต่ก็ไม่แน่ใจว่าทำไมมันกลับหัวแบบนั้น
เธอก็เลยมองว่าถ้าเป็นนายศรีน้ำ
เดินไปหมุนกล้องไปทางอื่น
ทำไมหมุนเฉพาะกล้องวงจรปิดที่บ้านเธอล่ะ

เขาก็ติดกล้องวงจรปิดกันตั้งหลายหลัง

หลังนะเขามีกล้องวงจรปิด

แล้วก็กล้องแยกบ้านของครูเบียร์

ไม่มีกล้องของบ้านหลังไหนที่กลับหัวเลยนะคะ

อ้าว ภาพมันถูกลบไปแล้วด้วย

มูลน่าจะถูกลบอะค่ะ ค่ะ
เมื่อกี้ทีมข่าวของเรามีภาพแชทขึ้นมาใช่ไหมคะ

ทีมข่าวของเราได้คุยกับจอยลูกสาวเจ๊แดง

คือวันนี้ไปทำธุระหนองคาย
จับคนร้ายได้แล้วจอยบอกว่าไม่อยากจะเชื่อว่าชิงทรัพย์ ทำไมถึงลงมือโหดเหี้ยมแบบนี้ล่ะเหมือนโกรธกันมานานเพราะคุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมคะแรกๆที่เป็นข่าวเนี่ยคือ เราก็ได้ข้อมูลมาว่าเจ๊แดงถูกปาดคอแบบคอเกือบขาดอะ ปาดคอแบบคอเกือบขาดถ้าแค่ชิงทรัพย์ทำไมถึงฆ่าอย่างโอืม ค่ะ หดเหี้ยมแบบนั้น
เท้าแรกเป็นของพ่อใช่ไหมคะ แล้วรอยเท้าอื่นตำรวจบอกว่ารอยเท้าเล็ก อาจจะเป็นผู้หญิงหรือ ผู้ชายวัยรุ่นก็ต้องตัวเล็กๆ แต่นายสีน้ำตัวใหญ่นะคะ อืมใช่ อา ค่ะ
ตัวใหญ่เลย ตัวใหญ่นะคะเรื่องรอยเท้าต้องบอกคุณผู้ชมว่าตำรวจยังไม่ได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมมานะคะ
แต่คุณผู้ชมเขาก็สงสัยส่งข้อความมาถามนี่ในสีน้ำตัวใหญ่นะคะ
เรื่องรอยเท้าก็เลยไม่รู้ยังไงอะค่ะแต่ตำรวจยืนยันว่าไม่ใช่แพ้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ